ศึกน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมเรื่องนี้
อาจจะต้องให้เครดิตหม่อมหลวงปนัดดา
ดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซะหน่อย
ในการเป็นคนกลางเป็นกาวใจ
ในการประสานระหว่างแม่แล้วก็ลูกสาวคนโต

สื่อพยายามจะติดต่อลูกสาวคนโตพยายามจะคุยก็ติดต่อไม่ได้สักทีนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานนี้ช่วงเย็นที่วังวรดิตย่านหลานหลวงนะคะ
หม่อมหลวงปนัดดาก็ได้มีการประสานแม่ลูกให้มาคุยกัน

คุยกันสำเร็จกอดกันร่ำไห้จบศึกเรื่องนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศสงบสึกกันเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นคนกลางนัดนางประนอมแดงสุภา
ก่อตั้งธุรกิจน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม
กับนางสิริพรแดงสุภาลูกสาวคนโต
ให้เข้าพบที่วังวรดิตย่านหลานหลวงนะคะ
ไปพูดคุยเพื่อยุติข้อพิพาทความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
คุยกันอยู่สักประมาณสองชั่วโมงค่ะ
แม่ประนอมก็ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
บอกว่าปัญหากับลูกสาวคนโตยุติลงแล้ว
เดี๋ยวจะกลับไปอยู่บ้านกับลูกสาวคนโตเหมือนเดิม
ได้พูดคุยกับลูกสาวคนโตเรียบร้อยได้ตามต้องการแล้วค่ะ
กระตันยูผู้เป็นแม่เสมอมา
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กอดกันร้องไห้

นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลงให้ทีวี นั่งลง.
พี่น้องก็รักกันค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ คุณสิริพรอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรพูด วันนี้ยังยังมีความรู้สึกรักคุณแม่
ไม่ว่าจะคนไทยหรือชาติไหนๆนะคะ ความกตัญญูกตเวทิตาต้องมีมาเหนืออื่นใดค่ะ
ฉันไม่เคยที่จะไม่รักและไม่กระตันยูกับแม่เลยค่ะ
ค่ะคือจากนี้ก็คือจะไปรับคุณแม่กลับเข้าบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
และในส่วนของคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะจะว่ายังไงคะ จะยุติหรือว่ายังไงคะ ยุติแล้ว
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ทางในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารต่างๆที่เกิดขึ้น
แล้วก็ในเรื่องของหุ้นด้วยหรือเปล่าคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเอ่อ
ลูกสาวก็บอก แม่ขออะไรก็ยินดีให้หมดนะคะ ก่อนหน้านี้คุณสิริพรมีการปลอมแปลงจริงใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะ ก็คือ คุณแม่จะได้หุ้นคืนพร้อมกับที่ดินที่เป็นสิทธิ์สมรสคืนใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่คุณแม่บอกว่าตอนแรกที่คุณสิริพรให้คุณแม่ออกจากบ้านนี่จริงเท็จยังไงบ้าง

เขาไม่เคยไล่แม่เลยแต่แม่ออกเอง
ค่ะ คุณคุณแม่ยืน
โอ้โห ผู้สื่อข่าวก็ถามแรงนะถามตรงมากเลยนะ
ตรงแบบตรงประเด็นถามตีหัวเลยล่ะ
เรื่องของการปลอมแปลงเอกสารถามตรงมาก
หม่อมหลวงปนัดดาท่านยืนอยู่ข้างท่านก็ต้องมาเบรกอะ

หม่อมหลวงปนัดดาบอกว่าการพูดคุยกันในครั้งนี้
นายกรัฐมนตรีไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าเป็นหน้าที่ปกติอยู่แล้วในการหาทางออก
อยากให้ทุกคนดูครอบครัวนี้เป็นตัวอย่าง
ว่าคนไทยทุกคนควรที่จะมีความกระตันยูต่อครอบครัว
คือหม่อมหลวงบรรทัดดาเนี่ยดิฉันเคยสัมภาษณ์ท่านหลายครั้ง
เคยไปงานแล้วก็เจอท่านบ่อยท่านเป็นคนใจเย็นมาก
พูดจาดีท่านพูดจาดีใจเย็นไม่ได้อวยท่านนะ
แต่ด้วยความที่ได้เห็นท่านอยู่บ่อยเนี่ย
ท่านเป็นคนกลางเนี่ยสำเร็จแน่เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
น่าจะสำเร็จแน่ มากมากนะคะ คือเป็นคนนิ่ง
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่า
จบลงยุติลงแล้วทนายความของแม่ประนอม
เขาบอกแบบนี้ค่ะหลังจากมีภาพการพูดคุย
ปรับความเข้าใจกันออกมาจากเสือเรียบร้อยเนี่ย
ทนายความบอกว่าเขาคุยกันเขาก็ทำบันทึกยอมความกันแล้วด้วยนะคะ
ไม่ใช่คุยกันเฉยหลังจากนี้จะเริ่มถอนฟ้อง
ทั้งคดีแพ่งคดีอาญา
ไต่สวนที่จะมีขึ้นที่สารตลิ่งชันในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ก็คงจะยกเลิกไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กำลังใจครอบครัวนี้ด้วยนะคะ